คุณผู้ชมคะช่วงบ่ายเมื่อวานที่ข้างธนาคารธกสตลาดเจ้าพรมพระนครศรีอยุธยาค่ะ
จะมีคลิปคลิปหนึ่งเป็นพนักงานส่งอาหารนะคะ
จริงแล้วบริษัทเดียวกันนะคะแต่ตีกันนะคะ

ชกต่อยกันมีการแบบคว่างหมวกกันน็อกอะไรใส่กัน
ไปดูคลิปดีกว่าแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะว่าความคืบหน้ามันเป็นยังไงบ้าง

เรื่องของเรื่องก็คือเขาอยู่กันคนละฝั่งถนน
แล้วเขาก็นัดเคลียร์กันเรื่องของการส่งอาหารให้กับลูกค้า

หมวกกันน็อกฟาดกันเอาหินปลาใส่กันอย่างนี้ค่ะ
คือเข้าใจว่าหมวกกันน็อกคงเป็นอาวุธใกล้มือที่สุดในเวลานั้นแล้วล่ะ
โอ้โหแต่อยู่ทำงานบริษัทเดียวกัน
มันควรจะต้องช่วยเหลือกันนะเกื้อกูลกันนะยุคนี้นะคะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปเลยจุดตรงนี้ตามคลิปภาพเลยนะคะครับ
เป็นถนนหลังตลาดเจ้าพรมชาวบ้านเรียกว่าถนนฝรั่ง
คือจะมีไลน์แมนสองกลุ่มค่ะไลน์แมนกลุ่มหนึ่งเขาจะอยู่ฝั่งถนนฝรั่ง
ไลน์แมนอีกกลุ่มนึงก็คือฝั่งท่ารถ นี่นะคะ อ่า
ชาวบ้านบอกว่า ชาวบ้านที่อยู่ฝั่งถนนฝรั่งอะนะ
เขาบอกเขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกเลยว่าปกติจะมีกลุ่มไลน์แมนมานั่งรวมตัวกัน
รอออเดอร์จากลูกค้าสิบกว่าคนครับอันนี้คือฝั่งถนนฝรั่งอืม
ส่วนฝั่งท่ารถห่างไปห้าร้อยเมตรนะคะ ไลน์แมนอีกกลุ่มก็ไปนั่งรวมกลุ่มกัน
เพื่อรอรับออเดอร์ ประเด็นคือเมื่อวานเนี้ย อืม
สองกลุ่มนี้เขามีปัญหากันมานาน เมื่อวานนี้นัดเคลียร์ใจกัน
ไลน์แมนฝั่งท่ารถมากันสามสิบคน ไลน์แมนฝั่งถนนฝรั่งมีแค่สิบคน ครับ
ตอนแรกก็คุยกันนั่นแหละคุยไปคุยมามันเริ่มไม่ลงตัวกัน
ทะเลาะกันมีปากเสียงกันเท่านั้นก็ลงไม้ลงมือตามคลิปค่ะ
ดีเขาเป็นคนดีมากเขาเด็กดีอะเขาไม่เคยเห็นก็ไม่เห็นเขาหาเรื่องใครนะ
เห็นเขาก็ออกวิ่งไปออกงานมาเขาก็มานั่งคุยแต่เพียงแบบ
บอกบางทีเขาก็มาเล่ากันว่า โดนคนนู้นคนนี้อะไรตรงนี้อันนี้บ้าง
โดนตัดหน้ากันแซงกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่เห็นว่ามีเรื่องกับใครอะ
สิบกว่าคนได้นะพี่เสิร์ชเนอะเมื่อวานนี้สิบกว่าคน
แต่พวกที่มาโอ้โหเยอะมันไม่ใช่พวกไลน์แมนด้วย
เขาเอาคนอื่นมาด้วยฝั่งทางที่มาหาเรื่องได้รับบาดเจ็บ
เพราะว่าทางนี้ทางที่มาหาเรื่องเอาเอาหมวกกันน็อกตีมันก็ไม่มีบาดแผลไง
แต่ทางนี้เขาทางฝ่ายดีเอาก้อนหินไปทุบเขา
คุณผู้ชมคะไลน์แมนฝั่งถนนฝรั่งแล้วอยู่ในเหตุการณ์เขาเล่า
เหตุการณ์ให้เราฟัง เขาบอกว่าจริงๆปัญหาความขัดแย้งมันมีมานานแล้วอะนะคะ ครับ
สาเหตุก็คือแย่งออเดอร์ลูกค้ากันค่ะบางครั้งเนี่ยช่วงที่ไปส่งของให้กับลูกค้าก็มีเขม่นกันบนท้องถนนค่ะ
เมื่อวานนี้ฝั่งคู่กรณีก็คือไลน์แมนฝั่งท่ารถมาเคลียร์ปัญหาอ่า
แต่พอเคลียร์กันคุยกันสมาชิกในกลุ่มบางคนเกิดอารมณ์ร้อนเกิดโมโหขึ้นมา ครับ
เลยทะเลาะมีปากเสียงกันเสียงดังอะค่ะ ฝ่ายคู่กรณีใช้หมวกกันน็อกมาทำร้ายนะคะ
อันนี้คือไลน์แมนฝั่งถนนฝรั่งเขาบอกแบบนี้นะเขาบอกว่าฝั่งท่ารถอะ
เอาหมวกกันน็อกมาตีเขาก่อนมาทำร้ายเขาก่อนก็เลยมีการสวนกลับไป
สวนกลับไปด้วยวิธีไปคว้าก้อนหินปลาใส่อีกฝ่ายหนึ่งจนเขาได้รับบาดเจ็บ
ก็มีการไปแจ้งความกันนะคะที่สพเมืองพระนครศรียุธยานะคะ
คือทางฝั่งถนนฝรั่งเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็ยอมรับนะว่าฝ่ายเขาก็ผิดแหละ
ที่ก่อเหตุรุนแรง ตอนนี้ก็มีการตักเตือนรุ่นน้องในกลุ่มไปแล้ว
ก็เดี๋ยวจะต้องพูดคุยกันนั่นแหละไลน์แมนทั้งสองฝั่งถนนก็ต้องขอโทษกัน
เขาบอกว่าก็ขอโทษกันเรียบร้อยแล้วนะทั้งไลน์แมนฝั่งถนนฝรั่งและฝั่งท่ารถนะคะ
เขาเป็นต้นเรื่อง ก็คือขอโทษเขาไปกันแล้วที่โรงพัก
ก็ ทางนี้ก็ยอมรับผิดทุกอย่าง ก็จบกันไป
ส่วนตัวแล้วก็เฉยนะเพราะว่าไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับใครอยู่แล้ว
เหมือนรู้จักกันทั้งสองฝ่ายด้วยเพื่อนกันทั้งสองฝ่าย
ด้วยอารมณ์ร้อนกันด้วยทั้งทั้งสองฝ่ายเนาะ
ตำรวจสพเมืองพระนครศรีอยุธยาบอกว่า
เรียกทั้งสองฝ่ายไปคุยกันตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานแล้วนะคะ
ก็คุยกันต่อหน้าตำรวจนี่แหละทั้งสองฝ่ายก็ยินยอมขอโทษกัน
ไม่มีการแจ้งข้อหาอะไรกับใครคนเจ็บที่ถูกก้อนหินปลาใส่
เขาก็เรียกร้องค่าทำขวัญกับคนที่มาคนนั้นเลยนะคะ
ก็เลยไม่มีการติดใจเอาความอะไรกัน
แต่ก็ต้องเตือนกันเป็นอุทาหรณ์นะคะต้องใจเย็นกัน

ใช่ค่ะห่างกันแค่ห้าร้อยเมตรเองอะค่ะ
ตลาดเจ้าพรมตลาดใหญ่ที่ยุธยาคือกลุ่มไลน์แมน